ที่อุดรธานีครับโอ้น่าสงสาร

ไฟไหม้จนเธอสองคนอะ

ใช่ฮะเนี่ยควัน
ยังกลุ่นอยู่แบบนี้เลยฮะ

คุณผู้ชมเชื่อไหมแล้วมันลามไหม้บ้านทั้งหลังเลยครับ

บ้านหลวงคำอำเภอบ้านผือที่อุดรธานี

คุณละเอียดเจ้าของบ้านกับคุณละออคู่แฝดอายุเท่ากันห้าสิบปี
ยืนกอดกันร้องไห้เลยเนี่ยคุณผู้ชมภาพที่เราเปิดตอนแรก
มีเสียงร้องไห้คลอมาด้วยนั่นแหละเสียงของเธอสองคนครับ
ยืนดูเปลวเพลิงโหไหม้บ้านพวกเธอแบบทำอะไรไม่ได้แล้ว
แล้วก็มีญาติพี่น้องกับชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนมาช่วยกัน
ขนเสื้อผ้าเข้าของของคุณละเอียดกับละออเนี่ยออกมาจากตัวบ้าน
แต่ก็เอามาได้ไม่กี่อย่างครับไอ้ทรัพย์สินอย่างอื่นที่มีค่าในบ้านนะ
มีอะไรบ้างล่ะเครื่องใช้ไฟฟ้ามีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
ที่นอนหมอนมุ้งเครื่องครัวเฟอร์นิเจอร์ไปหมดฮะโดนเผาวอดทั้งหมดเลย ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาดับเพลิงอยู่สามสิบห้านาทีก็คุมเพลิงไว้ได้ครับ
แล้วก็ตอนฉีดน้ำสกัดเพลิงเนี่ยโอ้โหน่ากลัวคุณผู้ชม
คือมันมีเสียงเหมือนคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นระเบิดเป็นระยะระยะเลย
บึ้มบ้างนี่ โชคดีที่ถังแก๊สในครัวแก๊สหมดแล้วครับ ฮะ
ที่เจ้าหน้าที่เขายกออกมามันก็เลยไม่ระเบิด
ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะมันอาจจะหนักกว่านี้ครับความเสียหายเนี่ย
คุณละเอียดเจ้าของบ้านก็เล่าทั้งน้ำตาเลยตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ไม่มีใครอยู่บ้านป้าออกไปซื้อข้าวสารที่ร้านค้า
พอกลับถึงบ้านมาเห็นไฟไหม้แล้ว
ป้านี่วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้บ้านป้า

ส่วนสาเหตุน่าจะมาจาก
ไฟช็อตไอ้เครื่องซักผ้าในห้องน้ำนี่แหละแล้วมันก็ลามคุณผู้ชม
โอ้โหอันนี้ที่อุดรธานี